คุณผู้ชมมาเปิดกล้องวงจรปิดตรวจสอบกันเลยดีกว่านะคะ
ว่ากรณีที่อาสาเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้ไม้วางไว้เฉย
แล้วก็พ่อเนี่ยขับรถกลับมาแล้วไปโดนเองเนี่ย
จริงแล้วมันเป็นยังไงเพราะว่าคำให้การของอาสาเป็นแบบนึง
พ่อบอกอีกแบบนึงอะไรจะตัดสินนะ

คุณผู้ชมสังเกตกันแล้วกันนะคะ
นี่เป็นภาพที่บันทึกเอาไว้บริเวณกลางซอยเขาตาโลตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
วงแดงเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตเห็นนะคะ
มอเตอร์ไซคันที่พ่อแม่ลูกเขาขับกันมาแล้วก็มีผู้ชายค่ะ
เราจะเห็นในช่วงสุดท้ายที่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปเพราะมันไม่เห็นคนจริง

เราก็วงพยายามวงให้ดูแล้วนะ
ใช่ต้องสังเกตต้องจดจ้อง จริงๆอะนะคะใช่ใช่
เนี่ยคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญนะคะ
ที่จะเอามาประกอบกับคดีนี้ได้
มันบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่รถจักรยานยนต์ที่พ่อแม่ลูกเขาขับมาทางนี้นะคะ
แล้วก็เจอผู้ชายคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาเป็นอาสาตั้งด่านตรวจอยู่
ในภาพนี่นะมันก็ค่อนข้างมืดแล้วก็เปลี่ยวเพราะว่ามันไม่มีไฟส่องสว่าง
น้องแซมเนี่ยนั่งอยู่ข้างหน้าพ่อแม่เนี่ยซ้อนท้าย
เพราะฉะนั้นคนที่โดนไม้อาสาก็คือน้องแซมนี่แหละ
เหตุการณ์ก็อย่างที่เราติดตามข่าวกันมาโดยตลอดนี่นะคะ
พ่อแม่ลูกเขาขับรถมาเขาเจอด่านแล้วพ่อก็เลยเห็นว่า

แต่พอขากลับเนี่ยเจอผู้ชายคนนี้แหละ
ที่เป็นอาสาจราจรไม่รู้โผล่มาจากไหนค่ะ
ก็ฟาดไว้ใส่รถเขาอย่างแรงปรากฏว่าไปโดนลูกเขาก็เป็นเรื่องเป็นราว
ทีนี้ค่ะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
คืออาสาคนนี้ก็มามอบตัวกับตำรวจแล้วนะที่สพบางละมุง
ในช่วงกลางดึกของคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
โดยพนักงานสอบสวนก็ได้สอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
ได้รับบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจ
แต่นายจักรพบเนี่ยก็ใช้เงินสดประกันตัวออกไป
ตำรวจก็ให้ประกันตัวเพราะเห็นว่าไม่ได้มีท่าทีหลบหนีอะไรนะคะ
แต่คราวนี้ค่ะทางด้านพ่อของน้องแซมเนี่ย
ก็เดินทางไปที่สพนปลือเหมือนกันเพื่อติดตามที่เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าของคดี
แล้วก็บอกว่าไม่มั่นใจนะว่าจะได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีพฤติกรรมที่ไม่โปร่งใสหลายอย่าง
อย่างกรณีที่นายจักรพบเนี่ยมาพบพนักงานสอบสวนในยามวิการ
แล้วก็สอบปากคำยามค่ำคืนแถมยังปล่อยให้ประกันตัวออกไปได้ด้วย
อันนี้คือข้อสงสัยข้อกังวลของพ่อน้องแซมที่บอกมา
ขณะที่อีกประเด็นนึงก็คือนายจักรพบอาสาคนนี้
ไม่เคยติดต่อมาดูแลอาการของน้องแซมไม่เคยมารับผิดชอบเลย
ก็เลยว่าถ้าเจตนาบริสุทธิ์หรือเป็นห่วงปัญญาจริงก็น่าจะมาบ้าง
แต่นี่คือเงียบหายไปเลยอะค่ะ นั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะ
ส่วนเรื่องของกระแสสังคมที่อยากจะให้ตำรวจตรวจสอบ
เรื่องยาเสพติดของตัวพ่อของน้องแซมเนี่ย
น้องแซมบอกว่าก็ยินดีนะแต่ว่าขอให้แยกกันคนละเรื่อง
เรื่องเขาเสพยาก็เรื่องหนึ่งเรื่องอาสาที่ทำร้ายลูกก็อีกเรื่องหนึ่งด้วย
เพราะเขามองว่าการที่อาสาตีน้องแซมเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุ
ก็บอกว่าตอนนี้นะคะอาการของน้องแซมก็พ้นขีดอันตรายแล้วแหละ
แต่ว่ายังคงต้องดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่
ส่วนเรื่องของนายจักรพบนั้น
ตำรวจก็เรียกตัวมาสอบปากคำพร้อมกับชี้แจงข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
แต่ว่าจะเพิ่มข้อกล่าวหาด้วยหรือเปล่า
ต้องรอผลการตรวจสอบเรื่องของสุขภาพของน้องแซมก่อนด้วย
แต่เรื่องที่ให้ประกันตัวออกไปนี่นะคะ
ก็ย้ำอีกทีนึงว่าตำรวจเห็นว่า
นายจักรพบไม่มีพฤติการหลบหนี

ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องรอในส่วนของหลักฐานเพิ่มเติมกันอยู่นะคะ
นั่นก็คือเรื่องของผลวินิจฉัยจากแพทย์

มันเป็นอาการบาดเจ็บที่บ่งบอกได้ไหมว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ